โอ้โหข่าวนี้ใกล้ตัวเลยผมว่าใกล้ตัวทุกคนเลย
ขายไม่อยู่มาแล้วบ้าน
อยู่แล้วมีปัญหาอยู่แล้วไม่มีความสุขทำไม

ไอ้ที่กลับรถที่กลับรถระหว่างบ้าน
ในซอยถ้าเป็นถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเขาจะแบ่งตามกฎหมายด้วย
แบ่งไว้เป็นที่กลับรถ ใช่ไหม ครับ
หมู่บ้านบางทีเขาก็แบ่งเอาไว้ไปที่กลับรถ

บ้านนี้ทำโรงจอดรถของตัวเองครับ

คือมันขาดผึงและน้ำแข็ง
มันแผดผึงแล้วเพราะว่าที่กลับรถสาธารณะ

คือเวลาเราลูกบ้าน
จะกลับรถออกไปออกไปนอกหมู่บ้านอะ

ถ้ารอปภหมู่บ้านไหนนะที่แบบเขี้ยวหน่อยนะ
ถ้าไปไปจอดคาปิดทางไม่ได้เลยนะ โดนล็อกล้อ
โอ้โหนี่แหละครับชาวบ้านในหมู่บ้านนรมิตรหนึ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
ส่งคลิปมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน

ใครจะไปมีเรื่องอะพี่เบิร์ต

ยึดพื้นที่สาธารณะข้างบ้านสร้างหลังคา

ไม่ยอมให้ใครเข้าไปใช้ลุกล้ำพื้นที่นะครับ

ก็ถูกอดีตดาบตำรวจลายนี้
ชักปืนขู่ครับคุณผู้ชม
โอ้โหเป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน
เขาทนอยู่กันมาสามสี่ปีแล้ว
ไปร้องทุกหน่วยงานอบตศูนย์ดำรงธรรม

ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือได้

โอ้โหคุณผู้ชมต้องย้ายบ้านหนี
เนี่ยขายบ้านเนี่ยหรือว่าให้เช่านะครับ
ทีมข่าวไปคุยกับนางมะยุลาสุขสำราญ

ที่ตัดสินใจขายบ้านเพราะไม่อยากอยู่ในความเสี่ยงแบบนี้

เพราะว่าอดีตดาบตำรวจเนี่ยชักปืนเดี๋ยวขู่

นี่แหละครับคุณผู้ชมเด็กไปวิ่งเล่นน่ะนะ
แล้วเมื่อไหร่ดาบเขาเมานะ
มักจะแม่ขู่จะยิงเด็กซะงั้น
โอ้โหมันน่าอันตรายมากเพราะว่าทั้งดื่มด้วย

ไม่ไม่ใช่เรื่องทำที่จอดรถอย่างเดียวแล้วล่ะ ถ้างั้น ครับ
คนเจ็บคนป่วยไม่สามารถออกได้จะดึกจะดื่นนะครับ

ผู้ชายไปเรียกเดี๋ยวมีเรื่องนะ

สอดคล้องกับนางสาวโสวลีเจริญทรัพย์

ชาวบ้านอีกคนที่ได้รับผลกระทบมาสำทับบอกว่า
อดีตดาบตำรวจนายนี้ขู่จริง
แล้วก็เหยียบหยามเขาใช้คำนี้นะ
เหยียบหยามชาวบ้านนะครับ

แล้วก็มีการข่มครู
มีอ่าว่าแบบว่า

เขาเป็นตำรวจเก่าค่ะ ใช่ค่ะที่เกษียณแล้ว อ๋อเป็นตำรวจเก่า แล้วตอนเนี้ยชาวบ้านเดือดร้อนที่ประกาศ
ขายบ้านเนี่ยกี่หลังแล้ว สี่ห้าหลังแล้วค่ะพี่ ไทยรัฐทีวีจะให้ฟังแต่ฝั่งเดียวก็ไม่ได้

เจออดีตดาบตำรวจคนนี้ในเปี๊ยกเนี่ย

ก็ผมซื้อบ้านหลังนี้หกแสนบาท

เขาบอกว่าเขาซื้อรวมพื้นที่ใช้สอยข้างบ้านนะ

ไม่เคยจะเอาปืนไปยิงใคร

ก็ผมเคยเป็นตำรวจไงก็ต้องมีปืนดิ

หาผมงูงี้ก็ผมไม่เคยยุ่งเขาเลย ไปล่าลานไป ทะเลาะเขาไหม โอ้ยไม่มีหรอก เอาปืนไปขู่เด็ก
ขู่ทำไมอะไม่เกิดประโยชน์อะไรอะ ก็ก็มีผมก็อยู่ที่บ้านผมอะก็ผมไป ท่านมีปืนไหม

วจไต่เต้ามาใช่ไหม เออผมจะไปทำกันได้ไงผมอยู่งานสอบสวนน่ะผมอยู่อยู่มิแต่ช่วยเขา ตอนปลดเกษียณน่ะ แต่ว่าไม่ไม่มีพฤติกรรมในการออกมาข่มขู่ชาวบ้านนะ ผมจะ

ไมอะ โอ้โหข่มขู่เกิดเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้จาก
คือพี่จะอ้างว่าพี่อยู่มาก่อนใช่ไหม

พี่บอกพี่ซื้อพื้นที่ข้างด้วยเหรอ?

โครงการออกมาชี้แจงนะเขาซื้อได้จริงใช่ไหม

ก็ตำรวจนะฮะก็เชิญตัวพี่เปี๊ยกนะ

เพื่อดำเนินการต่อไปนี่ฮะ

ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ายังมีนิติบุคคลอยู่หรือเปล่า

กรรมการหมู่บ้านประธานหมู่บ้านก็ได้

ออกมาดูเขาซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ที่ข้างๆเนี่ย ครับ ค่ะ